ผู้หญิงคนนี้คุณคือเขาบอกว่า

แล้วลักษณะคือเข้าเร็วออกเร็ว
ทีนี้สามีบอกว่าไม่ไหวเหมือนกันนะ

ค่ะ เข้าแล้วเขาเข้าแล้วเข้าแล้ว อ่าปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
ปล่อยเขาสุดๆไป อ่าปล่อยเขาสุดๆไป ปล่อยเข้าไป
อ่าหมวกกันน็อกมาพี่ถือให้

โอ้โหเนี่ยตอนผีเข้าผู้หญิงแล้วผู้หญิงอาการเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแล้วก็คือมีหลายจังหวะเลยที่เห็น
แต่ทำเป็นเล่นไปนะคือเขาบอกว่าผีที่มาเข้าเนี่ยจะบอกรางวัลที่หนึ่ง
ดิฉันบอกให้แบบนี้ก่อนจะได้ดูข่าวนี้ให้จบค่ะคุณผู้ชม
สาวชาวกัมพูชาคนนี้เธอเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อวันโกนที่ผ่านมาวันที่หนึ่งธันวาค่ะ
แล้วเขาว่ากันว่าผีน่ะเข้าเร็วออกเร็วเหลือเกินเข้าแป๊บนึงแล้วก็ออกแล้วก็เข้าอีก
เวลาผีเข้าเนี่ยอาการก็อย่างนี้ยกไม้ยกมือเหวี่ยงมือหมุนมือกระโดดโลดเต้นกรีดร้อง
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ห้องแถวที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองที่ชนบุรีค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธออายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวกัมพูชา แล้วแหมพูดจาตอนที่ผีเข้าก็พูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่อะค่ะ
แล้วบางจังหวะนะเธอทำท่าเหมือนกับเป็นพญานาคอะแล้วเห็นไหมเธอพูดภาษาเขมรมีการแบบพ่นพ่นอันนี้พรมพรมน้ำมนต์ไปทั่วห้องเป็นลมเอาตื่นขึ้นมาอาการก็เหมือนกับผีเข้าอีก
สามีเห็นแบบนี้นะก็กลัวว่าเมียจะเป็นอะไรไปเอาสายไฟเนี่ยมามัดตัวเมียไว้เลยแล้วตอนที่ผีเข้าเนี่ยอาการที่เธอแสดงออกมาเนี่ยนะลองถามเธอจังหวะนั้นดูว่านี่คืออะไร ร่างนั้นน่ะก็พูดออกมาบอกว่าเป็นผีเขมรและที่มาเข้าเนี่ยจะบอกรางวัลที่หนึ่งงวดเนี้ยเนี่ยสิบหกธันวาเนี่ยซึ่งชาวบ้านเนี่ยนะที่เขามามุงดูเหตุการณ์ว่าอุ๊ยมันเกิดอะไรขึ้นเธอโวยวาย
แบบนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยเลยมารอดูเห็นเขาบอกว่าจะบอกเลขใช่ไหมแล้วร่างของผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยคนที่มามุงดูเนี่ยเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอนเลยอู้บอกแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็ไปที่ห้องแถวตรงนี้ไปดูหน่อยซิอยากเจอเธอเหลือเกินไม่รู้ว่าวันนี้ไปแล้วเธอจะผีเข้าหรือเปล่าอาจจะคุยกันรู้เรื่องไหมนี่ค่ะไปที่ห้องพักปรากฏว่าห้องเนี่ยดูสิล็อกเอาไว้อยู่นะคะแล้วที่เสาไฟหน้าบ้าน
คือมีสายมัดติดอยู่สายนี้แหละที่สามีเอามัดตัวเธอไว้กับเสาไม่ใช่เสาไฟนะคุณผู้ชมเสาตรงห้องนี้แหละซึ่งเราไปเจอเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านคือคุณป้าสมรคุณป้าสมรเล่าให้ฟังว่าโอ๊ยมาก่อนนะนะผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ใหม่อยู่กับผัวเขานั้นน่ะก็ไม่มีอะไรหรอกแต่หลังเนี่ยสังเกตนะว่าเหมือนกับหลุด

เขาไม่เห็นนะ เออเราก็ ดูไปงั้นแหละคนเขาก็มาลุมดูกัน
ฉันว่าเป็นที่สมองมากกว่า
นี่แหละไม่รู้ว่าเกี่ยวกับระบบสมองระบบประสาท
หรือเกี่ยวกับการที่เคยกินเหล้ามาแต่ยังไงก็ตามตอนนี้
พาเธอไปรักษาแล้วเดี๋ยวพอพาไปรักษาดูอาการเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวลองดูนะว่าหลังจากนี้เธอจะมีอาการแปลกอย่างนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ